นี้หารายได้เสริมหน่อยพี่ลอยกระทงลอยทุกปีแล้ว
ผิดกฎหมายไปขโมยเหรียญเขาไม่ได้ขโมย ไม่มีใครพูดเลย
อันนี้ค่าจ้างที่มัดไว้นี่ค่าจ้าง
ให้โดยสมัครใจ เออขอให้รายได้ดีๆนะคืนนี้นะคะ สมพรปาก
เก็บกระทงเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่พากลับบ้านเดี๋ยวไม่ปลอดภัย

จะไม่ปลอดภัยเพราะไปกับพี่เบิร์ดนี่แหละ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะโอ้โหลอยกระทงลอยมาทุกปีแล้วก็ลอยคนเดียวทุกปีอีก
เพราะฉะนั้นปีนี้ไม่ลอยแล้วหารายได้เสริมดีกว่า
แต่ต้องดูสภาพฝนสภาพฟ้าหน่อยนะว่ามันจะออกไปลอยได้ไหม
ตอนบนของประเทศลอยได้ค่ะช่วงเย็นเย็นนี้แต่ภาคใต้แหม
คงต้องเตรียมถังเตรียมโอ่งลอยกระทงในบ้านแล้วแหละ
เพราะเห็นไหมภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ตีห้าห้าสิบหกนาทีค่ะ
ฝนมาแต่เช้าเลยอะแถวแถวพัทลุงจนถึงนราธิวาสมีฝนแล้วนะเนี่ย
ภาคใต้เอาอย่างนี้ละกันนะคะฝนตกได้ทั้งวันทั้งคืนเลย
แต่ว่าหนักเบาสลับกันไปนะคะจะบอกว่าฝนที่ตกในภาคใต้เนี่ย
เกิดจากสองปัจจัยด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลมหนาว
ที่เขาดันร่องฝนยังอยู่ในภาคใต้เลยไม่ยอมไปไหนนะคะ
และลมตะวันออกเฉียงเหนือจริงเขาเป็นลมหนาวนะ
แต่ลมหนาวพอผ่านอ่าวไทยพัดพาเอาความชื้นขึ้นมา
ขึ้นฝั่งภาคใต้กลายเป็นฝนซะงั้น
ช่วงเช้าเช้ามีฝนสายสายเบาบางลงแต่ตอนเที่ยงสู้
มาอีกแบบนี้เลยค่ะฝนและจะลากยาวตั้งแต่ช่วงเที่ยง
ไปจนถึงช่วงค่ำเลยอ้าวไปลอยกระทงยังไงล่ะทีนี้
เอาลองดูแล้วกันนะคะปรับเปลี่ยนเอานะคะ
เอาส่วนภาคอื่นแทบจะไม่มีฝนเลย
ส่วนเรื่องของคลื่นคลื่นน้อยมากเลยอะ
ทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
ตรวจสอบภาคอื่นหน่อยอากาศจะเป็นยังไงนะ
ช่วงเย็นเย็นไปลอยกระทงดีไหมเยี่ยมมากเลยนะคะ
ตอนบนของประเทศภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก
ช่วงเช้าเนี่ยอาจจะได้สัมผัสอากาศเย็น
โดยเฉพาะยอดดอยยอดภู เลขตัวเดียวเหมือนเดิมค่ะ
บางพื้นที่ตอนนี้ได้ยินข่าวมาว่า สี่ องศาเซลเซียสแล้วนะคะ
แต่ทีนี้ภาคกลางและภาคตะวันออกช่วงเย็น
อาจจะเห็นเมฆครึ้มมาอุ้ยตกใจ

เพราะว่าอาจจะเป็นฝนแค่ปรอยๆเบาๆบางๆเท่านั้นเองค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะใคร
ใครเขาก็อยากไปลอยกระทงไปดูพระจันทร์เต็มดวง
แต่ก่อนไปดูพระจันทร์เต็มดวงไปดูพระอาทิตย์ส่องแสงยามเช้าก่อน
นี่พระอาทิตย์ส่องแสงยามเช้าในเขตสงวน แห่งชาติ
ป่าสงวนแห่งชาติป่าโคกภูเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหสวยสวยนะเป็นปางอุ๋งปางอุ๋งเมืองเลย
เขาว่าอย่างนั้นนะทำไมต้องบอกเป็นปางอุ๋งเพราะเห็นไหมคะ มีหมอกเฉลี่ยน้ำในตอนเช้าแหมสวยจริงๆกางเต็นท์สายแคมปิ้งต้องไปค่ะ
ภาคเหนือกับภาคอีสานเขาแข่งกันหนาว ภาคอีสานตอนบนแล้วใช่ไหมไปดูภาคเหนือเชียงรายสิบสี่องศาเซลเซียสค่ะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวไปกันเยอะเลยค่ะเพราะว่าไปแล้วได้สัมผัสอากาศเย็นๆได้ดูแสงอาทิตย์ยามเช้าและได้ดูทะเลหมอกด้วย
ใครไปชมอย่าลืมถ่ายภาพมาส่งทีมข่าวเช้าด้วยนะคะอุ้ยอยากไปด้วยจังเลยยัง